มาดูคลิปนี้ค่ะมีอีกแล้วนะคะปัญหาเรื่องของการจอดรถกีดขวางคนอื่นนะคะ
ขับรถออกมาจากบ้านแล้วก็ขวางอยู่กลางถนนแบบนั้นแล้วจอดอยู่แบบนั้น แล้วเอนเบาะนอนด้วยนะจ๊ะ วันนี้มันทั้งเลนเลย
จอดอยู่แบบนั้นแล้วพอคนไปว่าพอคนไปบอกให้เลื่อนเขาตะโกนด่าคนอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนคุณผู้ชมคะ

ครับ
เป็นไรเนี่ย ป้าเมายา
พี่ป้าป้าจะขายบ้านก็ขายไปค่ะ

รถมันติดครับ ถนนครับป้า
นี่นะคะดูถูกคนมากเลยค่ะ
มันจอดคาอยู่อย่างเงี้ย ให้มัน ระวังระวังมันถอยลงนะพี่ ไม่รู้ครับเขาขับออกหลายรอบแล้ว เนี่ย
ไหมล่ะขับออกมาจากบ้านของตัวเองแล้วก็จอดขวา

แล้วก็จอดค้างอยู่แบบนี้เป็นสิบนาทีนะคะครับ

ของเราก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์คลิป

เขาขับรถกับแฟนไปทำธุระกัน
แล้วก็ใช้เส้นทางซอยรามอินทราหกสิบห้า
จังหวะนั้นก็มีรถเก๋งคันนี้แหละในคลิปนี่แหละ
ขับออกมาจากบ้านแล้วก็หยุดอยู่กลางถนน
ตอนแรกเขาก็คิดว่าคนขับจอดรออะไรสักอย่างละมั้ง
เขาก็รอนะ แต่เห็นว่าคนขับ เอนเบาะเหมือนจะนอนอะ
เบาะไปเลยอะแล้วรถหลายคันติดอยู่ตรงนั้นเป็นสิบนาที
เขาก็เริ่มบีบแตร เริ่มตะโกนบอกให้เลื่อนรถ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ลดกระจกลง
แล้วก็ตะโกนด่ารถคันอื่นแบบที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปค่ะ
ดูเหมือนโอ้โหอารมณ์ฉุนเฉียวใช้ถ้อยคำหยาบคาย
แต่ฟังไม่ค่อยได้ใจความนะคะ
ก็เลยคนที่เขาถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนี้มี
การเครียดขั้นรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ได้
แล้วก็จะมีเสียงผู้ชายคนนึงอะค่ะตะโกนบอกว่าถอยรถออกก่อนจะไปส่งของ
ผู้หญิงคนนี้เขาถึงยอมถอยรถกลับเข้าไปในบ้าน
ทีนี้มีป้าท่านนี้แหละขับรถลงมาจากบ้านเปิดประตูขับรถลงมา เราก็จอดนะเราก็รอ ให้ป้าแกเลี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยป้าแกผมมองในกระจกป้าแกนอน แกเอามือเอามือพิงเบาะแล้วอะเอนตัวแล้วพิงเบาะเงี้ย
ทีนี้มันเริ่มนานแล้ว น้องคนข้างที่ขับมอเตอร์ไซค์มาเขาก็บีบแต่
ทีนี้เขาเปิดกระจกมาด่า แต่ไม่รู้ว่าด่าด่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ
เขาขายบ้านตรงนี้หรืออะไรสักอย่าง

ก็ยากเลยครับ

ถ้าแกเป็นอย่างนี้ถ้าขับไปข้างนอกมันอันตรายนะพี่

ถ้าขับไปข้างนอกอันตรายยิ่งกว่านี้ครับ
เราก็เลยให้นักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคุณผู้ชม
ไปในซอยรามอินทราหกสิบห้านะ
ก็ไปที่บ้านหลังนั้นแหละหลังที่อยู่ในคลิปอะ

ปิดประตูหน้าต่างเหมือนไม่มีคนอยู่
แต่ก็มีรถเก๋งคันเดียวกับที่อยู่ในคลิปจอดอยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามกดกริ่งเรียกเจ้าของบ้าน

แล้วก็จะถามสาเหตุว่าเออทำไมถึงขับรถไปขวางถนนเอาไว้แบบนั้น

ข้างบ้านก็เป็นบริษัทก่อสร้างที่มีประตูเชื่อมกันกับบ้านหลังนี้
ก็มีคนเดินเข้าออกแต่ไม่มีใครออกมาพบนักข่าว

เราก็ไปคุยกับทางตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาวก็บอกว่า
ตอนนี้ทางตำรวจยังไม่เห็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
ก็กำลังรวบรวมข้อที่จริงแล้วก็รายละเอียดจากคนที่เขาโพสต์คลิปเอาไว้
เบื้องต้นจากการถามผู้โพสต์
เขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรผู้หญิงคนนี้นะคะ
ส่วนผู้หญิงที่ขับรถเก่งเนี่ยที่ไปขวางถนนแบบนั้น
ทางสถานีตำรวจนครบานคันนายาว
ได้มีการไปเชิญตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วแต่ยังไม่เจอตัว
แต่ว่าถ้าดูตามคลิปเนี่ยตำรวจบอกว่า
ก็ถือว่าคนขับรถเก่งคันนี้มีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
ก็เป็นลักษณะของการกีดขวางการจราจรนะคะ
มีโทษปรับก็ไม่เกินห้าร้อยบาท
แต่ดูแล้วคุณป้าคนนี้คงจะมีอาการอะไรสักอย่างแหละ

มันไม่ใช่การกีดขวางทั่วไปไงใช่ไหม
อันนี้เหมือนกับลงมาขวางอยู่กลางถนนเลยอะ